กลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
คุณผู้ชมคุณอรัชพรครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทำอะไรอยู่ฮะ
โอ้โหสี่เจ็ดเลยเหรอคะย้อนกลับไปกี่ปีอะเดี๋ยวมันตกเลขอีกแล้ว ครับสี่เจ็ด นะฮะ
ปีสิบแปดปีไหม สิบแปดปีเรียนหนังสือค่ะ ครับผม ยังเรียนหนังสืออยู่
แต่ว่าคุณผู้ชมคงจะได้ดูละครเรื่องเบนจาคีตาความรัก
เป็นการเข้าวงการใหม่เลยของคุณแตงโม
แล้วตอนเข้ามาวงการใหม่เนี่ยแหม่ต้องสมควรที่จะมีผู้จัดการส่วนตัวมาดูแล
จะได้รู้ทิศทางในการที่จะทำงานวงการบันเทิง ค่ะ
นี่คือผู้จัดการส่วนตัวคนแรกของคุณแตงโมครับ
นายวุฒิพงศ์กันทาซาวนะฮะอายุห้าสิบห้าปีนะวันนี้
พี่เขาเล่าบอกว่าเขาเป็นผู้จัดการคนแรกของคุณแตงโม
ตั้งแต่สมัยเริ่มเข้าวงการแล้วก็เล่นละครเรื่องเบนจาคีตาความรัก
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในการทำหน้าที่รวมระยะเวลา สิบเอ็ด ปีกว่าๆ
ตลอด สิบเอ็ด ปีที่เขาดูแลคุณแตงโมนะครับก็ทำเหมือนคนในครอบครัว
คุณแตงโมก็รักและเคารพเขาเหมือนพ่อคนที่สองเช่นกัน
ซึ่งคุณแตงโมเป็นคนไม่ถือตัวแต่ที่ห่วงคือ ห่วงภาพลักษณ์ของตัวเอง
ว่าจะหลุดออกไปอะไรที่ไม่ดีซึ่งถ้าอย่างนั้นไม่มีทางเลย
ที่ผู้จัดการส่วนตัวคนแรกของคุณแตงโมฟันทงบอกว่า
จะไปปัสสาวะท้ายเรือในชุดบริสูจน์ไม่มีทางเลย
เท่าที่พี่เคยเป็นผู้จัดการน้องมาไม่ว่าน้องจะเออให้เราไปนอนห้องเดียวกันหรือทำอะไร
ไม่ไม่ทำฮะ ที่มันเบอะบะหรืออะไรก็แล้วแต่น้องเคยไหม ใส่ชุดบริสุทธิ์ แบบเนี้ย ไม่ไม่ ไม่ไม่ทำฮะ ไม่น่า
ไม่มีค่ะเราจะเข้าห้องน้ำอย่างเดี่ยวครับ
เพราะมันไม่ใช่ใช้เวลาเยอะนี่ถูกไหม ตั้งแต่ที่อยู่มาไม่เคยใช่ไหมน้องไม่ เคยมาแหวกชุดbodysuit ทำ แบบ ไม่ เคย ไม่มี อ๋อ ไม่มี ไม่มีฮะแล้วก็เข้าห้องน้ำอย่างเดียวครับ คุณผู้ชมครับความสัมพันธ์ระหว่าง
พี่เขาบอกว่าแตงโมเนี่ยรักเพื่อนคนนี้มากนะ
ไม่เคยทอดทิ้งคอยดูแลตลอด
ผู้สื่อข่าวของเราคุณสุชาดาถามพี่เขาบอกว่าอยากจะ
พี่วุฒิบอกว่าเขาพยายามโทรศัพท์หากติกตั้งแต่วันที่
คุณตังโมตกน้ำนะซึ่งตั้งแต่วันนั้นจนตอนนี้เนี่ย
กระติกยังไม่รับสายหรือไม่โทรกลับมาหาพี่เขาเลย
พี่เลยบอกว่าไม่รู้จะฝากอะไรถึงกติก
กระติกไหมคะณวันนี้ อืม
พี่โนคอมเมนต์ดีกว่าฮะเพราะเราไม่รู้จะพูดอะไรไม่
ไม่ถามดีกว่าครับ เพราะพี่ไม่อยาก ไม่อยากถาม
อะไรขอให้ เพราะว่าณวันนี้เราก็พยายามที่จะถามเหตุการณ์ณวันนั้นแต่เขาไม่
รับสายเราเลย ไม่รับสายเราก็ไม่รู้จะหาอะไร
ถามไปก็ไม่รู้จะได้คำตอบอะไรมา
สู้เราไม่ถามดีกว่าให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดีกว่า
แล้วกิริยาต่างการตอบคำถามการแถลงข่าวต่างคืออันนั้น
คือเป็นน้องจริงไหมกระติกอะ เอ่อ
การพูดใจก็เป็นน้องจริงนะฮะ
แต่พี่ไม่เคยเห็นเขาร้องไห้พี่ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะร้องไห้แบบไหน
อย่างน้องโมร้องไห้พี่รู้ว่าร้องแบบไหน
แล้วละครพี่จะรู้ได้ไง
อันนี้พี่ไม่รู้ว่า น้ำเสียงเขาเป็นยังไง ก็ก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมามัน จริงใจมัน จริงใจหรือว่าอะไรอันนี้เราก็ไม่รู้ พี่วุฒิยังเล่าต่อนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่าวันที่ห้า
มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย คุณแตงโมกับเบิร์ตแฟนเขาเนี่ยแฟนเธอเนี่ยมาหาที่บ้านที่ลำพูนเลยนะนี่นี่นี่นะฮะตอนนั้นแตงโมดูมีความสุขสดใสก่อนกลับนะอย่า มากอดลา ค่ะ
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะแอบมาหาอีกนะนี่นะฮะ ถึงขณะนี้นะครับ พี่วุฒิก็อยากให้วิญญาณของคุณ
แตงโมเนี่ยมาหาตามที่บอกเอาไว้นะเพราะว่าเขาจะได้ถามว่า วันนั้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น
พี่วุฒิมานี่หนูขอกอดหน่อยแล้วก็หอมแก้มพี่
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะแอบมาหาพี่อีกนะ เหมือนเป็นกอดสุดท้าย
อันนี้เราก็เนาะ คำว่าเดี๋ยวหนูจะแอบหาพี่อีกนะ
อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ขนลุกเลยแต่ก็อยากให้มานะ
แต่ตั้งแต่ที่เรานั่ง แต่ตั้งแต่ที่เรานั่งสัมภาษณ์กันอยู่หนูก็ได้กลิ่นนะ
ครับได้กินไหมคะไม่รู้ฮะแต่พี่ก็อยากให้เข้ามานะ
เพราะว่าเขาเข้ามาเขาต้องมาดีอยู่แล้วเพราะเข้ามาด้วยความเป็นห่วงพี่
เขาถามพี่ตลอดว่าพี่พุทธเป็นไงบ้างอยู่ที่นี่โอเคไหม
ถ้าไม่โอเคพี่กลับไปทำงานกรุงเทพไหม
คุณผู้ชมครับที่สัมภาษณ์ก็นั่งสัมภาษณ์กันไปแต่อยากจะเล่าบรรยากาศช่วงสัมภาษณ์พี่วุฒิให้ฟังหน่อย

สัมภาษณ์อยู่ดีๆคุณสุชาดากับช่างภาพ ได้กลิ่นอะไรไม่รู้ โชยมาเตะจมูก

นี่ไม่แต่พี่วุฒิก็ได้ไง

ก็เป็นไปได้ ถ้าถ้าใครจะคิดแบบนั้นแต่พี่วุฒิ ก็บอกว่าหรือนี่จะเป็นการสื่อสารจากแตงโม ว่าเขาได้รับได้รู้กับสิ่งที่เราคุยกันอยู่อ๋อ ค่ะ อืม
อันนี้มาเล่าบรรยากาศให้ฟังเชื่อไม่เชื่ออยู่ที่วิจารณญาณของคุณผู้ชม
คือจริงแล้วเนี่ยหลายคนก็ค่อนข้างพูดประเด็นนี้กันเยอะนะคะ
บางคนก็บอกว่าคุณแตงโมจะมาเข้าร่างอะไรยังไงบ้างเนาะ
คือจริงถ้าเอาตามความเชื่อของคุณแตงโมที่เป็นคริสเตียนเนี่ย
คือเธอไปอยู่กับพระเจ้าตั้งแต่วันแรกที่เธอสิ้นลมหายใจแล้ว

อันนี้ส่วนเรื่องอื่นก็อาจจะสุดแล้วแท้แต่ความเชื่อของแต่ละคน
แต่เอาอย่างนี้ดีกว่าหลังจากที่มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
ไม่ว่าจะเป็น ปะทะโต้เถียงกันระหว่างคุณแม่กับกลุ่มเพื่อนสนิท
หรือหลายคนเนี่ยนะคะสรุปแล้วตกลงพิธีงานศพของคุณตังโมเนี่ยตกลงเป็นยังไงกันแน่
ใครร่วมใครไม่ร่วมใครถอนตัวอะไรยังไงบ้าง
แก๊งเพื่อนสนิทคุณแอนนาคุณฮิปโปตกลงยังไงกันแน่
มีข่าวว่าพี่เอกับพี่อ้ำจะถอนตัวนี้จริงหรือเปล่า?
ไหมคุณผู้ชมฟังดีค่ะเอาอย่างนี้
คุณพุดเดิ้ลยุพดีล่าสุดเลยเพื่อนคุณฮิปโปโพสต์ข้อความแบบนี้นะคะ
ไล่เรียงไปทีละคนนะพี่เบิร์ตนะ คุณยุพดีโพสต์บอกว่า
อีกหนึ่งอย่างที่เสียใจมากก็คือเจ้าภาพที่ติดต่อจะช่วยงาน
ขอถอนตัวออกไปสี่เจ้าแล้วเธอบอกว่าพี่โมหนูทำเต็มที่
สุดความสามารถแล้วนะ นี่ถือเป็นข้อความจากเพื่อนสนิทคนล่าสุดที่ออกมา
พูดไกลทำนองว่าถอนตัวจากการร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดพิธีศพของคุณแตงโม
แฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตจำนวนมากก็เลยกังวลเหมือนที่พี่เบิร์ตถามมิ้นเมื่อกี้ค่ะว่า
ตกลงตอนแรกพี่เอบอกว่าจะขอเป็นเจ้าภาพทั้งสามวันใช่ไหมคะ
แล้วพี่อ้ำก็จะร่วมด้วยสรุปพี่เอพี่อ้ำยังไงรวมถึงพี่ก้องปิยะด้วย อืม
เรื่องนี้ค่ะคือทางคุณแจ๊กกะรีนพี่แจ๊กกะรีนนะคะบรรณาธิการข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีก็เลยต่อสายถามพี่เอสุภชัยเลยว่าพี่เอตกลงพี่เอถอนถอนตัวออกจากงานศพคุณแตงโมจริงๆหรอ เออจริงไหม
พี่เอบอกแบบนี้เลยค่ะสั้นชัดไม่จริง
แม่กับพี่อ้ำแม่คือแทนตัวพี่เอเนาะ
แม่กับพี่อ้ำยังยืนยันเจตนารมณ์เดิมนะคะโดยพี่เอกับพี่อ้ำจะยังดูแลงานศพให้น้องสาวก็คือคุณแตงโมเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับป้าตือออร์แกไนเซอร์ชื่อดังคนสนิทของพี่เอด้วยเมื่อคืนเขาเปิดห้องคุยกันในคลับเฮาส์พี่เบิร์ตป้าตือมาด้วยก็พูดคุยกันเรื่องประเด
นี้แหละว่าสรุปแล้วถอนตัวจริงหรือเปล่าป้าตือก็ยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่า

สำหรับคนที่จะมามีส่วนร่วมในการจัดพิธีงานศพของคุณแตงโมนะคะ
เราทำกราฟิกให้ดูแบบชัดเจนเลยนะคะ
พี่เอสุภาชัย พี่อ้ำพัชรภา พี่ก้องปิยะ และป้าตือ
สี่คนนี้ยังคงเป็นเจ้าภาพในการที่จะร่วมดำเนินการจัดงานศพคุณแตงโมอยู่
และคุณพุดเดิ้ลเพื่อนสนิทถอนตัวแล้วค่ะ ครับ
โดยคุณแอนนาจริงถ้าใครไปดูในเฟซบุ๊คเธอเนาะ
ตั้งสเตตัสนะบอกว่าขอโทษจริงนะ
ฉันทำเพื่อเธอได้เท่านี้จริง